เนี่ยค่ะมีข่าวอุทาหรณ์มาฝากกันสำหรับใครที่ชอบทำแบบนี้
คือจริงมันอันตรายแล้วมันเกิดอุบัติเหตุได้มีผู้ชายคนนึงนะคะ
เขาเป็นช่างรับเหมาเขาวางทั้งโทรศัพท์มือถือ
วางทั้งโน้ตบุ๊กเอาไว้ในรถค่ะสุดท้ายด้วยความร้อนของอะไรหรือไม่ทราบ
เกิดระเบิดขึ้นมาแล้วไฟก็ไหม้รถทั้งคันดูภาพค่ะ
มึงดึงสลักออกยัง ไอ้สลักนี่นะ เออ ออกแล้ว
เฮ้ยอยู่เลย เอากี่เดียว

โอ้โห
ไฟลุกท่วมรถเลยนะคะ เออ
โชคดีว่าจุดที่รถจอดเนี่ยไม่ได้อยู่ในชุมชน
นะคะเป็นอยู่กลางไร่ข้าวโพดเป็นลานกว้างอะนะคะ
แล้วไฟก็ลุกท่วมรถไปแบบนี้เลยชาวบ้านก็ช่วยกันมาดับไฟ
เป็นรถกระบะแข็บอะค่ะชาวบ้านก็นำถังดับเพลิง
จากวัดที่อยู่ใกล้จุดเกิดเหตุมาช่วยฉีดดับไฟ
สักพักหนึ่งไฟก็สงบลง เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบริเวณลานดินกว้างในไร่ข้าวโพดนะคะ
ที่จังหวัดนครราชศรีมาทีนี้ไปตรวจสอบในรถเนี่ย
ก็พบว่าถูกไฟไหม้เสียหายลงไปเหลือแต่ซากเหล็กค่ะ
ส่วนตัวเครื่องแล้วก็กระบะหลังก็ยังไม่ได้ถูกไฟไหม้นะคะ
คนขับรถกระบะก็คือนายนัทธรินแสวงพันธ์อายุสามสิบหกปี
เขาเป็นช่างรับเหมาติดตั้งสัญญาณโทรศัพท์
เขาเล่าว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยนะคะตัวเขาแล้วก็เพื่อนเนี่ย
นำรถเนี่ยไปจอดบนลานดินในไร่ข้าวโพดข้างเสาสัญญาณโทรศัพท์
แล้วก็ลำเลียงอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เนี่ยออกมาวางเอาไว้
เตรียมจะปีนขึ้นไปติดตั้งบนยอดเสาอะค่ะแต่เขาวางโน้ตบุ๊ก
วางโทรศัพท์มือถือใส่รถเอาไว้ค่ะ
แล้วเขาก็ไปปฏิบัติงานขณะที่เขากำลังจะปีนเสาขึ้นไป
เพื่อไปติดตั้งเนี่ยนะจู่ได้ยินเสียงระเบิดบึ้ม
ดังออกมาจากในรถนะคะ โอ้โหพอสิ้นเสียงเท่านั้นแหละหันไป อืม
คุณผู้ชมเปลวไฟลุกไหม้รถรวดเร็วมาก
ร้องตะโกนบอกชาวบ้านให้ช่วยมาดับไฟหน่อยนะคะ
ก็เห็นไปอย่างสภาพเมื่อสักครู่ชาวบ้านก็มาช่วยกัน
ทีนี้ไปดูค่าเสียหายนะคะเขาบอกว่าตอนนี้ยังประเมินไม่ได้เลยนะคะ
แต่คาดว่าน่าจะหลักแสนบาทแหละส่วนสาเหตุการเกิดไฟไหม้เนี่ย
สันนิษฐานว่าน่าจะเกิดจากการวางมือถือ
แล้วก็โน้ตบุ๊กใส่ไว้ในรถท่ามกลางแดดที่ร้อนจัดจอดอยู่บนลานกว้าง
นี่แหละค่ะอาจจะทำให้เกิดระเบิดขึ้นมา
แล้วก็ไฟไหม้รถ ดังกล่าว นะคะอะ ดูไว้เป็น อุทาหรณ์ นะคะ ไม่ ตอนตอนที่ไฟไฟมันระเบิด ก่อนใช่ไหม